คุณผู้ชมคะมาดูความคืบหน้านะคะ
แล้วก็ตกลงไปในคลองที่จังหวัดเชียงใหม่
เหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่สองมกราคมนะคะเป็นภาพนี้
ชื่อว่านางสาววิจิตราปุกบุญเรืองอายุยี่สิบห้าปีนะคะ
ทางตำรวจบอกว่าแจ้งข้อกล่าวหาไปสองข้อหา
ขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นเสียชีวิต
และขับรถโดยทำผิดกฎพรบจราจรทางบก
แต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยนางสาววิจิตราเขาบอกว่า
เขาเครียด เขาขอเข้าไปรับการรักษาที่โรงพยาบาล
ก่อนเครียดหนักยังไม่ได้ไปรับทราบข้อกล่าวหา
ที่สพภูพิงเชียงใหม่

แล้วเขาก็ยังไม่ไปรับทราบข้อกล่าวหา

เพื่อมางานศพก่อนก็มางานศพของน้องเซนติ
เข็มนาคอายุยี่สิบแปดปี มางานศพของน้องเซนติเมตรก่อน
แล้วเดี๋ยวหลังจากนี้จะไปที่จังหวัดนครนายกจะไปงานศพอีกหนึ่งรายก็คือเพื่อนของน้องเซนติเมตรที่นั่งมาด้วยกันก็คือนายสุภกิจเกิดช้ำอายุสามสิบปีซึ่งวันนี้นะคะ นางสาววิจิตราปุกบุญเรือง
ไปที่งานศพของน้องเซนติเมตรก็คือไปที่วัดรังศรีโสพล
ซึ่งก็บอกว่า พอไปถึงเนี่ยเจอคุณพ่อคุณแม่
ของน้องเซนติเมตรนะคะนายสิริรัตน์และนางธัญธรเข็มนาค
คือเขาก็ร้องไห้ออกมาแล้วเขาก็กราบขอโทษต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แล้วก็กราบขอขมาศพน้องเซนติเมตร
แม่ของน้องเซนติเมตรบอกกับนางสาววิจิตราว่า
สบายใจได้ทางครอบครัวไม่ติดใจเอาความเรื่องทุกอย่าง
ขอให้เป็นไปตามกฎหมาย แล้วก็บอกว่าไม่ต้องห่วงอะไรแล้ว
แต่ต่อไปนี้ขอให้ขับรถโดยความระมัดระวัง ทางครอบครัวไม่ได้ติดใจอะไร
คือทางนางสาววิจิตราที่ไปที่งานศพนะคะไปกับพี่สาวแล้วก็บอกว่า
จริงแล้วตั้งใจจะนำเงินไปให้ทางครอบครัวของน้องเซนติเมตร
แต่ทางครอบครัวของน้องเซนติเมตรบอกว่า ไม่ขอเรียกร้องค่าเสียหายอะไร
เพียงแค่มาอโหสิกรรมก็พอแล้ว น้องเซนติเมตรจะได้ไม่ต้องติดค้างอะไรในภพนี้ ครับ
เนี่ยค่ะนางสาววิจิตราก็บอกว่าขอโทษกับสิ่งที่เกิดขึ้นตัวเองไม่ได้ตั้งใจจริง
ครั้งนี้เป็นบทเรียนที่สำคัญในชีวิตต่อไปก็จะระมัดระวังมากขึ้น
ทางครอบครัวของสองเซนติเมตรก็รับคำขอขมาขอโทษนะคะ
แล้วก็บอกว่าสำหรับงานศพของน้องเซนติเมตรนั้นก็ของงดการนำพวงหลีดมาให้
อยากจะได้พวกเครื่องใช้ไฟฟ้าหรือว่าอย่างอื่นนะคะที่สามารถนำไปถวายวัด
หรือไปมอบให้กับโรงเรียนที่เขาเดือดร้อนหรือว่ายากจนน่าจะดีกว่าจะได้ทำบุญไปด้วยกันด้วย
อันนี้คือน้องเซนติเมตรนะฮะที่เสียชีวิตเนี่ย
ก็บอกว่ารถของน้องเซนติเมตรเนี่ยตัดหน้าเขา
ตำรวจก็ไปได้ภาพจากกล้องวงจรปิด
แล้วก็ตรวจสอบเรื่องของช่องจราจรเลนถนนเรียบร้อยแล้ว

ใช่ค่ะเพราะว่าเลนขวาสุดเนี่ยจะต้องเลี้ยวขวาหรือกลับรถเท่านั้น
ตรงก็ได้หรือเลี้ยวขวาก็ได้แล้วน้องเซนติเมตรตั้งใจจะเลี้ยวขวา
แต่พอเลนขวาสุดไม่ยอมขวาไม่ยอมกลับรถเนี่ยคือตรงมาไง
มันก็เลยไปเบียดไปชนกันแบบนี้ค่ะ
คันที่พุ่งเข้าไปแล้วไปชนตรงราวสะพานอะ ราวสะพานที่เป็นขอบปูนที่มันพังอะ

แล้วรถของเซนติเมตรก็เสียหลักแล้วพุ่งลงตรงนั้นพอดีเลย ค่ะ